เดี๋ยวนี้เจ้าทุกข์หรือผู้เสียหายเขาไม่ได้ยอมจำนวนกับพฤติกรรมของคุณ
อยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะฮะผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์จะไปงัด
ตู้เติมเงินของเขานะฮะเจ้าของเขาตื่นมาเจอขับรถไล่ล่าเหมือนในหนังเลยครับ
ไปดูชะตากรรมของคนร้ายสองคนนี้เลยครับ

แหม แหม
ไปเลย แหม
เอ๊ะ มา

ไหน

ว่าโจร

จน
ตาย

เลย

มันสุดจะระทึกจริงนะฮะ

เขาไม่ได้เรียกแม่ไปด้วยระหว่างเกิดเหตุนะ

หนีไปเลยหนีไปเลยหนีก็ชนอะหนีก็ชนอะ
แลกเพราะว่าในมือของคนร้ายมีแฉลง

แล้วก็ตะโกนให้ชาวบ้านช่วยว่ามันโจรโจรโจร
จับหน่อยนะเหตุการณ์สุดระทึก
ต้องบอกว่าเจ้าของ

ขับรถเก่งมานะครับไล่ล่า

สองคนไปงัดตู้เติมเงินหน้าบ้านเขา
แล้วก็ไล่ชนไล่ชนแบบนี้
คนร้ายขี่สายไปสายมา

ตามไม่ทันแต่ผู้เสียหายสู้ไม่ถอย

ตัดสินใจชนคือยอมแลกความเสียหาย

ชนคนร้ายล้มไปหลายที
คนร้ายก็ฮึดสู้เอาแฉลงทุบกระจก
ตีรถทำร้ายผู้เสียหาย

ผู้เสียหายตะโกนให้ชาว บ้านช่วยว่าจับโจรจับโจรสุดท้ายจับได้นะคุณผู้ชมเขาไปไม่รอดนะฮะทีมข่าวตรวจสอบเรื่องที่ เกิดขึ้นพบว่า หานี่ เลย ฮะ
เกิดขึ้นตอนตีสามของคืนวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา

หลังเกิดเหตุตำรวจตามไปจับกลุ่มคนร้าย

อายุยี่สิบเจ็ดปีกับนายสมเจต

นำตัวไปสอบส่วนที่โรงพัก

ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านที่พัทธลุง

ตั้งใจมางัดแงะขโมยของ

ชาวบ้านที่นี่คงจะทิ้งของ

ก็เลยขี่รถตะเวนดูตรงไหนที่มันมี

แลงงัดนะฮะ งัดตู้เอาโทรศัพท์ได้มาหกเครื่องย่ามใจตะเวนต่อเห็นตู้เติมเงินใช่ไหม
งัดนะฮะแต่กระทั่งเจ้าของบ้านเขาไม่ได้ย้ายบ้านหนีน้ำไปไง
เขาได้ยินตื่นลงมาแล้วก็ขับรถไล่ล่าตามที่เห็นในคลิปเลยคุณผู้ชมนะครับ
ขณะที่ภรรยาของผู้เสียหายชื่อว่าคุณดาราวัลนะฮะ
นักข่าวก็ไปดูโอ้โหกระจกแตกเยอะทีเดียวเพราะว่าถูกคนร้ายเนี่ยใช้แฉลงตี
แล้วก็บอกว่าตอนตีสามตอนนั้นนะฮะสามีได้ยินเสียงเหมือนใครมางัดอะไรหน้าบ้าน
ก็ลงไปดูจ๊ะเอ๋คนร้ายพอดีครับกำลังงัดตู้เติมเงินเลย
พอคนร้ายเห็นหน้าสามีตกใจครับนะฮะรีบขี่รถหลบหนี
สามีก็เลยเอารถเนี่ยขี่ตามไปเลยนะฮะแล้วสามีเข้าไปมือเปล่านะฮะ
ขับรถเก๋งตามไปนะเคราะห์ดีที่คนร้ายไม่ได้มีปืนนะ
มีแค่แฉลงก็เลยตีรถเสียหายไปสุดท้ายจับกลุ่มคนร้ายได้ในที่สุดนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ผมขออนุญาตมองในมุมนี้นะครับคุณผู้ ชมครับ หายไปเลย
ถ้าเป็นไปได้ระงับอารมณ์ได้ก็อย่าไปทำ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าท่านไปขับรถไล่ชนเขาตายไปแล้วก็
แม้ว่ามันจะเป็นคนร้ายก่อนหน้านี้เดี๋ยวคดีมันจะพลิกครับ
ท่านจะกลายเป็นคนที่ถูกดำเนินคดีด้วยนะฮะ
อาจจะในข้อหาพยายามฆ่าหรืออะไรนะครับ
ยังไงต้องระวังเรื่องกฎหมายด้วย นะครับ ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้น้ำท่วมต้องระวังเรื่องของโจรด้วยนะ

มันใช้ช่องโหวตนี่แหละมาก่อเหตุนะครับ